ทุกท่านตามคดีนี้อยู่ คดีของคุณแตงโมมีทนาย
ทนายกิจสนะศรีบุญพิมพ์สวยอยู่กับเราที่นี่นะฮะสวัสดีครับทนายครับ

คือวันนี้ต้องเชิญมาพูดคุยกันเชื่อว่าท่านผู้ชมเองก็มีคำถามอยู่ในใจ
นะฮะเรื่องคดีที่จะมาช่วยแม่คุณตังโมนะหาความยุติธรรมให้คุณตังโมเนี่ย
แต่คนเขาสงสัยติดใจมากโดยเฉพาะวันนี้ทนายกฤษณะ ครับผม
ซึ่งมันเป็นหมายจับของสารแขวงจังหวัดอุดรธานีที่ออกมา
ซึ่งคำว่าศาลแขวงเนี่ยมันจะเป็นทุนทรัพย์ในการฟ้องคือไม่เกินสามแสน ครับ
แต่เบื้องต้นผมผมขณะที่เกิดเกิดเรื่องราวต่างที่ผมเอาเช็คไปค้ำประกันเงินเนี่ย
มันบวกกับวิกฤตที่ผมออกอากาศไปหลายๆหลายๆตอนที่มีผู้เสียหายที่โทรมาเคลียร์กับผม อ่า
ก็มีแต่พี่สาวกับกับหลานอยู่ที่บ้านหลังที่ผมทะเบียนบ้านอยู่นะครับ
ถ้าตามหลักกฎหมายแล้วเขาจะต้องส่งไปตามภูมิลำเนา
แต่ผมผมไม่ไม่ทราบหรือทางทางพี่ๆผมอาจจะ เห็นเห็นหรือว่าอาจจะเซ็นรับหรือเปล่า

เขาก็ปล่อยให้เรื่องเงียบ
ผมก็ไม่ได้ถามเลยว่ามีหมายมีอะไรหรือว่าอะไรหรือเปล่า
เพราะว่า คู่กรณีที่ที่ที่เพิ่งทราบเนี่ย น่าจะเป็นเพื่อนรักกันด้วย
ผมเคลียร์อย่างนี้ก่อนคือเมื่อวานนี้เนี่ยทนายกิจสนะก็ให้สัมภาษณ์
แล้วเคลียร์มาเลยบอกไอ้ที่ว่ามีหมายจับคดีช่อโกงเจ้านู้นเจ้านี้เจ้านั้น
ผมเคลียร์หมดแล้ว อยู่ดีๆวันนี้มีคนออกมาเปิดเผยบอกว่า ครับ
นี่มีคดีผมด้วยถึงขั้นมีหมายจับเลยนะ
ซึ่งธนายกิจสนะยอมรับว่า อันนี้ใช่ อันนี้จริง ยอมรับครับยอมรับ อันนี้
อันนี้จริงครับยอมรับครับไม่ปฏิเสธเลยเพราะว่ามันอยู่ในห้วงเหตุการณ์ที่ผมครับ
เคยเล่าให้ฟังออกสื่อต่างไปแล้วอันนี้มันอาจจะมีตกหล่นแบบนี้
แต่ว่าผมผมก็ไม่ทราบว่าทำไมมันเบี่ยงมาทางเป็นหมายมันมันเป็น
พรบเช็คแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับถือว่าเรา
เราไม่เอาข้อกฎหมายไปเอาเปรียบ เพื่อนๆเราดีกว่า

แต่คือผมเราก็ไม่รู้ว่าเราช่วงนั้นมันเบอร์ไปนิดนึงก็เลยคิด

ใช่ครับใช่ คือคืออย่างนี้ เอาตกลงจะเอายังไง

แต่พอดีท่านอยู่ข้างนอก อ่าท่านก็ก็ อืม
พอดูดูสื่อก็เลยรู้จักผม ครับ
ว่าทนายกิจสนะนะครับก็เลย

คดีนี้เนี่ยถ้าผมถ้าผู้เสียหาย
ยอมนะครับถ้าเกิดว่าผมมีการชำระให้หมดเลย
หรือว่ายังไงผ่อนชำระหรือแล้วแต่ข้อตกลงกัน
แต่ผมจริงๆผมก็จะให้จ่ายให้หมดเลย
แล้วก็ให้ผู้เสียหายเนี่ย ถอนแจ้งความวันพรุ่งนี้ได้เลย

นะครับแล้วก็ผมก็ไม่ต้องไปไปที่กรุงเทพต่อ
ถ้าผู้เสียหายก็คือให้ให้ผู้เสียหายไปถอนได้เลย
ทนายกฤษณะได้คุยกับผู้เสียหายแล้วยังคะ
ทางทีมงานได้ประสานไว้แล้วตอนนี้ก็คงจะขอออนแอร์ได้เลยนะครับ
คุณกริจนะฮะคุณกริจธนายกฤษณะบอกเป็นเพื่อนกันด้วยเหรอ
จักกันไม่ต้องเป็นทนายด้วยด้วยกัน เป็นทนายรุ่นพี่
ทนายรุ่นพี่สวัสดีครับคุณกริจครับ

กิจยังไงกันพอเห็นข่าวเลยโพสต์
หมายจงหมายจับอะไรพวกนี้ออกมาเลยเหรอ
ไม่ครับปกติเนี่ยต้องต้องเรียนก่อนนะครับว่าเรา
คือผมเนี่ยด้วยความที่ว่าภาระเยอะ

ต้องกลับขอบคุณท่านประธานสภาธนายความจังหวัด
นะครับที่โทรแจ้งเช้าว่าคุณกิจสนะเนี่ย

ทีนี้ผมก็เลยนึกได้ว่าเอ๊ะผมมีหมายจับของพี่แกอยู่คดีหนึ่ง
ซึ่งคดีนี้ผมเป็นผู้เสียหายเอง
ผมก็เลยโพสต์ไปว่าเออเนี่ยมันกินเวลานานมาตั้งแต่ปีหกศูนย์แล้ว หกหนึ่งหกหนึ่งครับ ครับ
ศูนย์หกหนึ่งเนี่ยช่วงนี้ครับแล้วก็ตามตัวไม่ได้ติดต่อไม่ได้เลย
มันเป็นคดีอะไรคุณกริจมันตอนนั้นมันเกิดเรื่องราวอะไรยังไงเกิดขึ้น
เป็นพรบเช็คฮะเป็นตามพรบความผิดอันอันเกิดจากการใช้เช็ค
นะครับเพราะว่าแกมากู้ยืมเงินผมไว้นะครับสองหมื่นมีสัญญา
แล้ว ออกเช็คไว้ว่าพอถึงวันกำหนดชำระเนี่ย

ไปขึ้นเนี่ยปรากฏว่า เช็คเด้ง เงิน ในบัญชีไม่ พอจ่าย ครับผมก็เลยต้อง ฟ้อง อ่า เช็คเด้งอ่าเช็คเด้งจริงนะทนายกฤษณะ อ่าเด้งจริง ครับเช็ค ครับเรื่อง จริงๆครับเพราะว่าเพราะว่าช่วงนั้นผมผมไปละ ไปไปคือที่เหตุการณ์ที่มีการข่มขู่
ผมกลัวความปลอดภัยผมก็เลยไปเลยไปก่อนก่อน
แล้วก็ตั้งใจว่าจะจะโทรไปเคลียร์แต่ว่าเนื่องจากว่าผมหักซิมทิ้ง
ขอบคุณท่านเพราะว่าท่านช่วยเหลือผม คุณกริจตั้งแต่ตอนนั้นก็เลยติดต่อไม่ได้
ใช่ ใช่ฮะ แต่ว่าแต่ว่าท่านท่านท่านกิจนี่คือผมเคารพแล้วก็
ต้องต้องกลับขอโทษด้วยนะครับคือผมไปทำให้ท่านลำบากแล้วก็
หายไปแต่ว่าก็อยู่แถวบริเวณบ้านเกิดผมใกล้ๆกัน ครับ
แต่นี่ผมผิดเองยอมรับแล้วก็ ขอโอกาสอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
ตอนนี้ผมเป็นทนายจริงๆแล้วนะครับก็ขอกลับเนื้อกลับตัวแล้วก็จะ
ทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็มีโอกาสจะลงไปกราบขอโทษ
พี่กิตอีกทีหนึ่งนะครับพี่กิตครับ คุณคุณกิตมูลค่าทั้งหมดเนี่ย
เท่าไหร่ฮะ คือเอาจริงจริงถ้าตามถ้าตามสัญญาเนี่ยมันสองหมื่นเนาะแต่ทีนี้ในเรื่องของอ่า
ดอกเบี้ยหรือความเสียหายตัวอื่นเนี่ยที่ผมสามารถเอาเงินสองหมื่น
ลงทุนนู่นนี่นั่นได้เนี่ยมันก็ต้องมีมีบวกขึ้นมาอยู่แล้วครับพี่
อ่า คือ คืออย่างนี้ครับพี่กิต คุณกฤษณะว่ายังไง
เขาบอกเขาต้องมีดอกเบี้ยด้วยนะมูลค่าของเขาเนี่ย
พี่กิจตรงนี้ผมก็คงต้องยอมนะครับเพราะว่าเราผิดจริงนะครับพี่กิจ
เพราะพี่กิจก็ก็สูญเสียรายได้จากเงินก้อนนี้ที่จะเอาไปทำอย่างอื่น ครับ
ก็พอดีมันมีเงินก้อนหนึ่งจากคุณแม่แตงโมก็ช่วยมาด้วย
แล้วก็ท่านสสเต้ก็ช่วยมาด้วย จริงๆตอนแรกตั้งใจว่าจะไปประกันตัวด้วย อ๋อเหรอ
จริงจะไปประกันตัวที่อุดร คือความจริงตั้งใจจะไปมอบตัวแล้ว
จะไปมอบตัวแล้วแล้วก็จะประกันตัวแล้วก็จะเคลียร์กับผู้เสียหาย
แต่บังเอิญว่าได้คุยกับทางท่านผู้กำกับท่านผู้กำกับบอกว่าถ้าเกิดผมชำระให้น้องเขาเลย
ครับนะครับก็พรุ่งนี้เช้าก็สามารถให้น้องเขาไปถอนแจ้งความได้เลย
ผมก็ไม่ต้องลงไป เดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยเคลียร์อย่างนี้นะ
คุณกิตครับ ครับ คุณกิษณะเนี่ยบอกว่าคุยกับท่านผู้กำกับการที่อุดรธานีแล้ว ครับ
ครับ ถ้าคุณกฤษณะเขาโอนเงินให้กับคุณกิต
ต่อหน้าสื่อนี้ก็ได้เลยครับ อ่าคุณกิตก็สามารถถอนแจ้งความได้เลย
คือผมฟ้องเองแต่คดีนี้มันเป็นความผิดอันยอมความได้อะเนาะจริงมันก็ได้
แต่ทีนี้ถ้าผมฟังเนี่ย คุณกิตเขาบอกว่ามันไม่ใช่สองหมื่นถ้วนนะ มีดอกดอกเบี้ยด้วยตกลงเป็นเท่าไหร่ฮะคุณกิต ครับครับ ครับ ไม่เป็นไรครับดอกเบี้ยได้ มีดอกเบี้ยอ่า อ่า
เรื่องนี้เดี๋ยวสงวนไว้ไว้อีกทีนึงได้ไหม
อ่าเดี๋ยวคุยกันหลังไม ค์ก็ได้ครับพี่เกียรติเดี๋ยวนะครับว่า ไม่มันมันเป็นมูลค่าที่มันไม่สูงเกินไปแน่นอน ได้ออกแบบแล้วครับผม เดี๋ยวคุยกันสอง คนใช่ไหม อ่า ครับครับ ผมครับผม
ผมก็ไม่เอาเปรียบพี่พี่กิจนะครับก็เพราะว่ามันสูญเสียจริงแล้วผมก็ผิดจริง
ก็ต้องกลับขอโทษพี่กิจอีกครั้งหนึ่งนะครับ

พี่กิจแล้วก็ได้ไป ขอความ อนุเคราะห์ในเรื่องของข้อกฎหมายต่างๆเช่นกัน
ถ้าไม่ได้พี่กิจช่วงนั้นก็แย่เหมือนกันนะครับ
แต่พี่กิจเขาบอกแล้วนะต้องมีดอกเบี้ยอะไร

ครับเพราะว่าทางผมอันนี้ผมก็ต้องกราบขอบพระคุณสสเต้แล้วก็ทางคุณแม่แตงโม
ที่ที่ ได้โอนเงินเข้ามาหาผมเลย
คือตกลง คือผมก็จะถามอยู่เพราะว่าเมื่อวานธนายกฤษณะบอก
โอ้โหผมนี่ตอนนี้ก็คือหมดแล้ว

แสดงว่าตอนนี้คุณแม่คุณแตงโม ให้เงินมาแล้วเหรอ ครับ

ทั้งสสเต้มงคลกิจก็ให้มาส่วนหนึ่งด้วย

ของสสเต้เนี่ยจริง ๆ แล้วผม กะว่าถ้าเช็คมันมันเยอะก็พอดีให้ให้เผื่อมาเลยก็คือ หกหมื่น บาท

ครับส่วนคุณแม่ของคุณแตงโมนี่สามหมื่นห้า คุณแม่คุณแตงโมสาม
ครับแต่ถ้าเกิดว่า ชดใช้แล้วถ้าเกิดมันเหลือผมต้องรีบคืนท่านท่านไปเลยก็คือจะไม่เก็บไว้นะครับเพราะเป็นเงินของท่านที่ช่วยเหลือมา
เอาอย่างอย่างคุณมงคลกิจที่ให้มาเนี่ย อันนี้คือส่วนอะไรเพื่อ ครับ

เผื่อไว้เพื่อไปมอบตัวและประกันตัว ใช่ครับ
ไปมอบตัวด้วยแล้วก็ประกันตัวด้วยนะครับเพราะว่าปกติประกันตัวเช็คเนี่ยมันจะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับ

งั้นถามคุณกริจนิดนึงแล้วกันนะคะว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามีการตกลงหลังไมค์เรียบร้อยแล้วแหละว่า
จำนวนเงินบวกดอกเบี้ยถ้ามีการโอนกันเดี๋ยวนั้นแล้วปุ๊บเนี่ย
คุณกริจก็คือจะไปถอนแจ้งความเลยไหมคะ

คุณกิตครับผมขอชี้แจงนิดนึงพอดีบังเอิญว่า วันพรุ่งนี้มัน
มีงานของของของคุณน้องแตงโม ซึ่งซึ่งผมเองเป็นทนายของคุณแม่น้องแตงโมอยู่พอดีถ้าเกิดว่าผมเดินทางขึ้นไปผมเกรงว่าคุณแม่จะไม่มี ทนายความ ก็ต้องขอขอ รบกวนพี่ นะครับช่วยช่วยไปถอนแจ้งความให้ผมอะใช่ฮะ ไม่เอาเอาดีกว่าครับอ่าก็พอเมื่อไหร่ก็ได้ครับ
เดี๋ยวผมจะโอนเงินให้หลังไมค์เดี๋ยวเราคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวเราจะคุยกับทนายกฤษณะต่อนะเพียงแต่ว่าตรงนี้ขอเคลียร์ตรงเรื่องของคุณกฤษณะกับคุณกฤษก่อน อ่า ครับครับ
คุณกริจยืนยันว่าถ้าคุณกิจสนะโอนเงินค่าเช็คเด้งพร้อมกับดอกเบี้ยให้

เท่าไหร่ไม่รู้คุณกิตบอกเดี๋ยวมาคุยกัน

ก็อยากปิดแฟ้มคดีของผมเหมือนกันคดีมันค้างที่ คุณกฤษณะจะโอนเมื่อไหร่ จะเอาตอนนี้ก็
ได้ครับโอนตอนนี้เพราะว่าเงินเข้ามาอยู่ในบัญชีแล้วครับ

ตัวเลข เดี๋ยวหลังไมค์ เดี๋ยวให้ ตกลงราคาหลังไมค์ก่อนไหม เอาอย่างนี้

เดี๋ยวเดี๋ยวฝากทีมงานพักสายคุณกิจสนะ
แล้วลองถามคุณกิจสนะว่าเท่าไหร่
แล้วเขียนมา อ่าเขียนมา

คุณกิตเขียนมา เขียนมา อ่า

ครับ ถ้าคุณเสนะโอเคก็โอนกันเลย

งั้นเดี๋ยวให้ทีมงานคุยกับคุณกิตต่อ
ต่ออีกสักครู่นึงนะฮะ อ่า ค่ะ

ใช่ค่ะคุยกับท่านไหมคะ คุยกับท่านก่อนเลย
นี่ค่ะพันธุ์ตำรวจเอกจามอนอันดีนะคะ

สวัสดีครับท่านภูมิกับครับ ครับ กับค่ะ สวัสดีครับ

บอกว่าถ้าเขาโอนเงิน

ก็คือคุณกิจเนี่ยเรียบร้อยแล้วเนี่ย

ทางโรงพักได้เลย ไม่ต้องไปมอบตัวอะไรกันแล้ว ค่ะ
ในส่วนของคดีเนี่ยถ้าเป็นความผิดอันยอมความ

ก็มามาลงประจำวัน
แล้วก็ที่ที่สพ.

ครับ อ่าหลักการเป็นอย่างนั้นเลยนะฮะ ครับผม ครับ

เพราะว่าเขาแสดงตัวโทรไปหาภูมิกับเรียบร้อย

ก็จนกว่าจนกว่าจะต้องถอนนะครับหมายจับ
เอาเจอเมื่อไหร่ก็ต้องจับนะ ถึง อย่าลืมคุณกิตอย่าลืมทีมงาน คุยกับคุณกิตยกหูคุยคุณ งั้น เขียนตัวเลขไว้เลยค่ะ
กิจก่อนนะว่าตัวเลขเท่าไหร่ จะได้เขียนให้คุณกฤษณะดูเขาจะได้โอนให้เลย เดี๋ยวให้วันนี้เขาโอนกลางรายการเราไปเลยแล้วกันเนาะ เพราะท่านผู้กำกับบอกณขณะนี้มีผลนะหมายจับนะ เจอที่ไหนต้องจับผู้กำกับ เออ ครับผม ถ้าถ้าหมายจับยังไม่เพิกถอนเนี่ยก็ต้องจับนะครับ
หน้าที่เนี่ย นะแต่ทีนี้กรณีของของผมเนี่ยมันเป็น

แต่แต่ต้อง หลังจากได้คำสั่งอนุญาตให้ถอนฟ้องก่อนนะครับ อืม อันนี้อ๋อ ก็

ทางผู้เสียหายจะเป็นคนทำคำร้องขอขอถอนฟ้องเอง
พอศาลมีคำสั่งให้ถอนฟ้องก็คือจบ
ครับ อ่า หลักการเป็นอย่างนั้นใช่ไหมฮะท่านผู้กำกับครับนะครับ โอเค

ท่านภูมิกับฮะคุณคุณกฤษณะ
ยังมีอันไหนเหลือไหมคะ?

เอ๊ะโอเคแต่เป็นว่าถ้าเท่าที่เราคุยกันวันนี้
ทั้งกับคุณกริจทนายกฤษณะและมีผู้กำกับอยู่ด้วยเนี่ย
ว่าภูมิกับจะยังไม่ได้เอาตำรวจมาหน้าสตูเราใช่ไหมคะ?

อันนี้เขาควบคุมตัวได้ไหมเขาจับได้ไหม
ถ้ามีหมายก็อำนาจควบคุมตัวก็ยังมีครับ
เพราะฉะนั้นต้องมีมีขั้นตอนอย่างนี้อยู่นะต้องต้องบอกกับท่านภูมิกับด้วยนะ
ครับผมก็ฝากพี่กิจหน่อยก็แล้วกันนะครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอบขอบพระคุณท่านภูมิกับนะฮะท่านภูมิกับครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับคุณกริจเดี๋ยวให้พูดคุยแล้วก็สอบถามตัวเลขกันหน่อยนะ
กับทีมงานหลังไมค์ก่อนนะแล้วเดี๋ยวบอกมา
ช่วงนี้ขอคุยกับคุณกฤษณะเพิ่มเติมหน่อย ผมขอถามเพิ่มตรงนี้หน่อย โอเค ครับผม
ที่สสเต้โอนให้หกหมื่น คุณแม่คุณแตงโมโอนให้ ครับ

สามหมื่นห้าเพื่อเพื่อคดีตรงนี้เลยนะที่มีหมายจับนะวันนี้

แล้วสามหมื่นห้านี่คุณแม่แตงโมให้ให้ให้แบบไหนยังไงให้ยืมหรือว่าถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของค่าทนาย ครับคือผม
คือผมขอสำรอง คุณคุณแม่ให้ไปสำรองเผื่อรถเสียหรือว่าเวลาไปมอบตัว
หรือว่าเอาแบบเผื่อเงินมันไม่พออะไรอย่างนี้นะครับ

ไม่คือสำรองเวลาเหมือนกับว่าถ้าเกิดเงินไม่พอก็เอาเงินคุณแม่สำรองเข้าไปนะครับ
ก็คุณแม่ก็คือจริงผมผมเองก็จริงแล้วไม่อยากไปรบกวนท่าน
เพราะว่า หลังจากที่เหลือผมก็ต้องโอนคืนท่านไปเลย นะครับ

ก็เดี๋ยวผมจะส่งสลิปการโอนคืนให้กับทั้งท่านเต้แล้วก็ทางคุณแม่แตงโม
ค่าธนงค่าทนายก็ตกลงคุยกับคุณแม่แล้วหรืออะไรยังไงหรือว่าต้องรอแบบ
คือค่าทนายคือปกติแล้วมัญญาติทนายความเนี่ย
เราจะไม่สามารถที่จะ ไม่เก็บเงินหรือว่าไม่ไม่เรียกร้องอะไรได้ ไม่ ครับ
ไม่ได้นะครับตามบรรยาทนายความนะครับ
แต่ว่าเคสของคุณแม่เนี่ย มันเป็นเคสที่ผมจริงแล้วมันก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
คือไปเสนอตัว แล้วก็มีข้อคอรหาว่าผมเป็นคนของตำรวจส่งมา นะครับ อืม อ่า

เป็นอย่างนี้ครับคือคดีของคุณแม่แตงโมเนี่ย
ผมเองเนี่ย มีคุณแม่ซึ่งมีลูกสาวสองคน อันนี้ผมขอย้อนนิดนึงครับ
แล้วก็ลูกสาวของคุณแม่ผมนี่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
แล้วคุณแม่ผมก็ได้เงินเสียเซี่ยวแล้วก็ไม่ได้รับความยุติธรรมเท่าไหร่
อันนั้นนานมาแล้วแต่ผมยังยังเด็กๆอยู่ แล้วพี่สาวผมก็มาเสียต่อ ครับ
ซึ่งพี่สาวก็เป็นสาวแล้วช่วงนั้นนะครับผมก็โตแล้ว ก็มาสูญเสียพร้อมกัน
แล้วคุณแม่ของคุณแตงโมเนี่ยก็หน้าตาคล้ายแม่ผม

ผมก็เนื่องจากผมเคยไปรับคดีมา

บอกว่า มีสารวัตรท่านหนึ่งให้เบอร์โทรผมมา ให้ผมติดต่อ อืม
คือจริงแล้วสารวัตรท่านนี้ไม่ได้มีอะไรนะครับ
คือท่านบอกว่าผมเห็นแม่แตงโมไม่มีทนายคุณเอาเบอร์โทรไปติดต่อกันเองนะ
ไม่ต้องบอกว่าผมให้นะคุณไปติดต่อไปคุยกันเอง อะไรนะฮะ
พอคุยแล้วค่าใช้จ่ายตอนนั้นบอกคุณแม่คุณแตงโมว่า เดี๋ยวเวลา เดี๋ยวเอาเอาอีกสักนิดนึงย้อนนิดนึง
จะไม่พอ ครับผมโอเครัดคิวอย่างนี้เลยก็คือผมบอกคุณแม่เลยว่าคุณแม่ครับอย่าเพิ่งคุย
ตรงนี้ผมขอมอบเงินส่วนหนึ่งที่คุณแม่จะให้ผมเนี่ยทำบุญให้กับน้องโม
ส่วนที่เหลือคุณแม่จะให้เท่าไหร่ก็แล้วแต่ ผมขอแค่ค่าน้ำมันรถกับค่าข้าวก่อนชุ่มแค่นี้เอง
นะครับ ตรงนี้คุณแม่ก็เลยโอนมาให้ก่อน พอเห็นมา คือคือคือจริง ๆ แล้วผมผมยังไม่ได้จากคุณแม่แม้แต่บาทเดียว
ผมไม่เคยคิดจะขอด้วย ผมก็ใช้จ่ายตัวเองมันผมเหลือเงินในบัญชีอยู่ร้อยเดียววันนี้ อืม นี่
วันนี้เหลือร้อยเดียว เหลือร้อยเดียวจริงๆครับแต่ผมก็ยังไม่เอ่ยปาก
แต่มันเกิดปัญหาขึ้นผมก็เลยโทรจะโทรอธิบายให้คุณแม่ฟังว่า
คดีนี้เนี่ยมันไม่ได้รุนแรงอะไรมากนะกลัวจะกระทบเพราะว่างานจะเริ่มพรุ่งนี้
ก็เลยกลัวก็เลยอธิบายให้คุณแม่ฟังขั้นตอนว่าคดีนี้มันจะเป็นลักษณะแบบนี้แบบนี้
ครับ มันจะไม่กระทบกระเทือนในตัวผมด้วยที่จะเป็นทนายความอยู่แล้วที่ดูแลคุณในคุณแม่มาตลอด ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคุณแม่ก็บอกไม่เป็นไรมันเรื่องส่วนตัว
ทนายกฤษณะมุ่งไปทางไหนอุบัติเหตุหรือว่าฆาตกรรมหรืออะไรยังไง
คืออย่างนี้นะครับปกติแล้วเนี่ยการ
ผมพูดได้แต่ไม่มากเพราะว่ามันเป็นความลับในทางคดีของผมด้วย
ซึ่งถ้าเกิดคู่ต่อสู้รู้นี่ก็อาจจะลำบากหน่อย
เราก็ต้องเก็บเป็นความลับบางส่วนแต่
ผมจะบอกได้บางส่วนแต่ว่าตอนนี้ผมก็มองว่า
มันมีอะไรผิดปกติหลายอย่าง
ผมพูดตรงเลยฟันทงว่ามันยังเหมือนฆาตกรรม

ข้อสงสัยแรกในคดีนี้ของทนายกฤษณะเนี่ยคืออะไร?
ข้อสงสัยแรกนะครับที่ผมผมมีโอกาสที่จะไปดูเรือ ครับ
หลังจากที่คุณแม่แตงโมเนี่ยแต่งตั้งผมเป็นทนายแล้ว
ผมแอบไปถ่ายรูปที่ที่เขาเก็บเรือไว้นะครับ
แล้วก็ประสานกับทางคุณหมอพรทิพย์ว่า
คุณหมอพรมทิพย์ก็บอกเฝ้าเรือดีๆนะครับนะครับ
แล้วก็ให้ดูจุดนี้จุดนี้จุดนี้นะครับ
แล้วก็ให้ดูตรงนี้ตรงนี้ แล้วเก็บเป็นหลักฐานไว้
ผมก่อนก่อนที่ผมจะเจอหมอพรทิพย์เนี่ย
ผมไปยื่นหนังสือต่อคณะ ประธาน ประธานกรรมาธิการของ รัฐสภา นะครับ อืมค่ะ
แล้วก็คุณหมอบันทิพย์เป็นคนประสานผมมา
ครับ คือจริง ๆ แล้วผมผมเหมือนกับคิดแบบชาวบ้านคือ

ในเรื่องเก่งๆในการผ่าศพผ่าอะไรอย่างเงี้ย

ผมก็เลย มีนักข่าวไทยรัฐนี่แหละผมแจ้งเลย
ติดต่อประสานงานโดยที่ผมไม่ทราบว่าน้องเขาทราบได้ไงว่าผมจะติดต่อ
ทางคุณหมอพรทิพย์ก็เลยส่งเบอร์มาให้ผม
บอกว่าพี่กิจสนะรีบโทรหาคุณหมอพรทิพย์
คุณหมอพรทิพย์จะให้ไปพบบ่ายสองโมงครึ่ง

คุณหมอก็บอกให้รีบมาเลยบ่ายสองโมงครึ่ง
เพราะคุณหมอมีภารกิจด้วยแล้วก็พรุ่งนี้จะไม่อยู่

ร่องรอยที่ศีรษะคุณตังโมเนี่ยมันเหมือนกับถูกกระแทก
หรือมันเป็นก้นขวดวายอะไรกระแทกเข้าไปตกลงมันยังไง

ตอนแรกเนี่ย มันมีเพื่อนผมส่งส่งภาพที่อยู่บนเรือ

ซึ่งผมไม่ทราบว่ามีรายการอื่นออกไปยัง

แต่ผมไม่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามีการมีมีมีการออกอ
ไปหรือยังภาพนี้ผมยังไม่ได้เช็คข่าวนะครับ เอ่อ ครับ
มันเป็นภาพที่มองเห็นว่ามีคน อ่ากำลัง อ่า ยกมือ
ยกมือที่เอาขวดเนี่ยตีตีตีบนศีรษะ
แล้วก็มีอีกเหมือนกับเหมือนกับอีกคนนึงที่โดนตีแล้วเนี่ย
เอามือมาจับจับตรงนี้ไว้แล้วก็มีการดึงกระชากกันลงมา
อ่ามันมีภาพที่มันปรากฏอยู่ อ่า เป็นคลิป แล้วยังไงครับครับ ผมทีนี้มัน
ตอนแรกผมก็มองมองมองรอบสองรอบนี้อาจจะยังยังเหมือนกับ
มันอยู่จุดไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่พอดูไปเรื่อย มันใช่เลย
คือหมายถึงว่าทนายกฤษณะเห็นเลยว่ามันเป็นการถือขวดแล้วยกมือขึ้น
คือถามว่าคำว่าถือขวดเนี่ยมันมันไม่ได้เห็นเป็นรูปขวดเลยนะ
อืม มันเป็นเหมือนกับคือเราดูแล้วมันเหมือนมีอะไรฟาดลงไปอะ
คือเป็นลักษณะแบบนี้ อ่าครับแล้วผมฟาดขึ้นไปอย่างเงี้ย
แล้วก็พอฟาดลงเหมือนกับโดนหัวแล้วเหมือนเหมือนมีคนเอาเอามือจับหัวไว้ที่โดนฟาดเนี่ย
แล้วก็มีการดึงกระชากกันลงมา ก็เลย เชื่อว่าคุณแตงโมจะต้องถูกทำร้ายก่อนอย่างนี้เหรอ อืม
ตรงนี้เนี่ยผมคงจะจะขอเก็บเป็นเป็นรูปคดีผมกันแล้วกันนะครับ
อะเมื่อสักครู่ทีมงานบอกมาว่าคุยกับคุณกริจเรียบร้อยแล้วนะคะ คุยแล้วนะ
ตัวเลขมาแล้วนะคะ คือนี่ด้วยค่ะ อ่าเท่านี้โอเคไหมฮะ ครับผม
มีมีเงื่อนไขให้ให้ทนายกฤษณะเป็นคนอ่านเงื่อนไขดีไหมคะ
สักครู่นะครับ คุณกริชบอกมานะ ที่เราคุยกันหลังไมค์กับคุณกริช ค่ะ ทางทางคุณกฤษบอกว่า แต่มีเงื่อนไขด้วยจะไม่
ดำเนินคดีกันอีก นะครับ อันนี้คุณ ครับผมโอเค เดี๋ยวผมดำเนินการเลย อ่า ค่ะ แล้วก็มีส่งเลขมาให้ พร้อมเลย ตัวเลขนี้คุณทนายกฤษณะโอเคใช่ไหม โอเคครับ
เพราะว่าเราทำให้เขาเสียหายจริงๆครับ เพราะว่าปกตินี่ก็ถือว่า อ่า ครับ
พอสมน้ำสมเนื้อไม่มากเกินไป อ่าเพราะฉะนั้นคุณกฤษครับ
เดี๋ยวกำลังจะกดโอนเงินกันแล้วนะ คุณแม่คุณแตงโมเผื่อดูอยู่ ค่ะ
จะได้สบายใจว่าทนายของแม่ตอนนี้ ไม่มีคดีหรือหมายจับอะไรติดตัว ค่ะ
ณขณะนี้ ใช่ค่ะ รบกวนสอบถามว่าเป็นของธนาคารอะไรหน่อยนะครับ
อ๋อเป็นพร้อมเพลย์ค่ะ อ๋อพร้อมเพลย์ เป็นเบอร์โทรเลยฮะ
แจ้งคุณผู้ชมก่อนว่าจริงทนายกฤษณะเรามีการคุยกันมาก่อนหน้านี้แล้วเนาะ
ที่จะมีการคุยเคลียร์เรื่องคดีระหว่างทนายกฤษณะกับคุณกริจ
อันนี้คือทนายกฤษณะก็รู้รับทราบเรื่องนี้มาก่อน

เดี๋ยวเราอัปเดตความคืบหน้าตรงนี้ให้